เรื่องนี้เนี่ยคือแหวนวงนี้ มีค่ากับคุณลุงมากเลยนะ อ่า
เป็นแหวนทองมรดก แล้วลุงใส่อาบน้ำ ครับ
ปรากฏอาบน้ำถูสบู่ไปมามันลื่น
มันหลุดท่อน้ำทิ้งแล้วมันลงไปเลยอะ
โอ้โหแล้วไปไหนต่อไหนแล้วเนี่ยจากห้องน้ำอะ
คิดดูแล้วกันแล้วเราจะไปรู้เหรอว่ามันไปหยุดอยู่ตรงไหน
แล้วนี่คือภารกิจการค้นหานี่คือยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรอีกนะเนี่ย
เมื่อวานนี้เนี่ยนะโหเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปช่วยกันเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้ยมีใครบ้างล่ะนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่ายางที่ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
นายชัยทิศักดิ์อำลอยเอาทีมงานลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือ
ดูสิต้องไปเปิดฝาท่อช่วยเหลือคุณลุงสมพรเหมืองหม้ออายุหกสิบปี
เพราะว่าลุงแกเนี่ยทำแหวนทองหนักหนึ่งบาทเป็นแหวนทองมรดก
หล่นหายไปในท่อน้ำทิ้งลุงกำลังอาบน้ำอยู่ไง
ทีนี้แหวนนี้สำคัญมากเลยนะเป็นมรดกตกทอดของครอบครัว
ลุงบอกว่ายังไงยังไงก็ต้องมาคืนให้ได้นี่เนี่ยเอาอะไรตะก้า
มารองตรงท่อน้ำทิ้งแบบ นี้ ใช่ ใช่ คือลุงคิดว่าแหวนทองเนี่ยน่าจะตกค้างอยู่ในท่อน้ำทิ้งไงก็ให้เจ้าหน้าอ๋อแล้ว เปิดน้ำเหรอเปิดน้ำไล่ไล่ไล่ ไล่มาใช่ไหม มีไหมเจอไหมเจอไหม
ที่ลากสายน้ำดับเพลิงขึ้นชั้นสองเลยนะปล่อยน้ำปล่อยน้ำลงในท่อน้ำทิ้งให้แรงดันน้ำ
มันดันดันดันดันแหวนลงมา เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเปิดฝาท่อระบายน้ำเอาตะกร้ามาลองลองลองลอง ทำแบบนี้ ครับ
จะเจอเหรอคุณผู้ชม เออจะเจอไหมเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอเคมาแล้ว ขอบคุณครับ โอ้โหเจอ เจอจริงๆฮะ ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอจริงๆนะ
แล้วเนี่ยตอนเอาขึ้นมานี่วงไว้ให้เลยสีทองทองวงนี้
โอ้โหนี่ใช้เวลาอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะแหวนคือแรงดันน้ำมันแรงแหละ
แหวนมันก็เลยหลุดมาตามท่อไหลลงตระก้าแบบนี้

ขอบคุณเทศบาลขอบคุณเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทุกคนที่ทำให้ได้แหวนคืนมา

คุณลุงก่อนอาบน้ำคุณลุงถอดเอาไว้ก่อนนะ
ตั้งไว้หน้ากระจกตั้งไว้อะไรก็ได้
เพราะว่าเดี๋ยวอาบไปแล้วแบบฟอกสบู่ไปบางทีมันหลวมไง

แต่ก็เวลาถอดก็อย่าไปถอดในห้องน้ำนะ
ถอดเอาไว้ในห้องแล้วไปแล้วค่อยเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวมันจะไหลลื่นตกไปอีกนะครับ